ค่ะ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของคนยิ้มได้
เออ คุณพูดเสียงเบา
ยิ้มได้ไหมคะคุณยิ้มได้ไหมคะเมื่อวาน
ผมเหรอยิ้มให้คนที่เขาได้

แต่ในใจลึกเนี่ยในใจลึกเนี่ย

คนโชคดีเขายิ้มได้ยิ้มจนยิ้มกว้างมากเลยนะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าได้เงิน สิบแปด ล้านบาท

เป็นแม่ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลในจังหวัดอุดรธานี

นี่หลายคนพอฟังแบบนี้นะเหมือนเมื่อวาน
แต่ผมบอกคนอื่นๆเนี่ยนี่มีแม่ค้าลอตเตอรี่เขาถูก สิบแปด ล้านบาท คนส่วนใหญ่จะบอกว่า โหทำไมไม่เป็นเรา ครับ อ่า แล้วทำไมไม่ไปซื้อ ก็เพราะไม่มีคน ซื้อนี่
แหละเลยทำให้เขามีโชคแบบนี้นะคะ
ผู้โชคดีรายนี้คือนางสาววนิดาแสงสุด
เป็นชุดด้วยนะคะไม่ได้ใบเดียวนะคะ
ชาวบ้านในอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
เข้าพบตำรวจภูทรน้ำสมช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาล

คู่ด้วยกันได้รับเงินรางวัลร่วมทั้งหมด สิบแปด ล้านบาทนะคะ
ซึ่งนางสาววนิดาเล่าว่ามีอาชีพ
ขายสลากินแบ่งรัฐบาลในอำเภอน้ำสม

ขายอยู่ที่หน้าธนาคารกสิกรไทย
ปกติแล้วทุกงวดเลยขายหมด
แต่มางวดนี้ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
อีกทั้งวันก่อนประกาศผลออกรางวัลหนึ่งวัน
ถูกตำรวจภูทรอุดรธานีจับ
เป็นเงิน สามพัน บาทเนื่องจากเธอขายสลากเกินไง อ้าว
ขายไปคู่ละเก้าสิบบาทนะคะ
แต่ในคืนนั้นเองฝันว่าได้กินปลาตัวใหญ่
ตื่นเช้าขึ้นมาขายสลากตามปกติพบว่าหมายเลข ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก เก้า จำนวน สาม คู่ ไม่มี
ซื้อเลย เพราะว่าดู โดยรวมๆแล้วไม่สวยก็คือมีเลขศูนย์นะคะเธอก็เลยต้องเก็บที่เหลือไว้เอง อ้อ อะฮะ
กระทั่ง สิบหกนาฬิกา

ก็เลยชวนสามีแล้วก็ลูกมาลงบันทึกประจำวันไว้
ส่วนเงินรางวัลแบ่งใช้หนี้หนึ่งแสน
ส่วนที่เหลือเอาไปทำบุญลงทุนค้าขาย
และที่สำคัญเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกค่ะ
ทุนการศึกษาของเจ้าตัวเล็กเมื่อสักครู่นี้มาด้วยนะฮะ

โชคดีมากเลยได้กินปลาตัวใหญ่สมใจจริงด้วยนะ